คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้แล้วค่ะที่วัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
ล็อตแรกนะคะจะมาถึงประเทศไทย
จะมาถึงที่คาโก้ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
แล้วก็บอกว่าพร้อมที่จะฉีดเป็นคนแรกด้วย
เป็นวัคซีนของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
เป็นการอนุมัติของคณะรัฐมนตรี

ส่วนยี่ห้ออื่นกำลังตามมา
และเชื่อว่าวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้การท่องเที่ยว
และการประกอบการธุรกิจดีขึ้นค่ะ
ผมคิดว่าวัคซีนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้การท่องเที่ยว
หรือการประกอบการธุรกิจมันดีขึ้น

นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรีได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ว่าวัคซีนซีโนแวค สองแสนโดสที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้
จะเริ่มฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายตามแผนการได้ภายในสามวัน
คนไทยจะได้วัคซีนฟรีทุกคน

ส่วนล็อตที่สอง แปดแสนโดสจะตามมาในเดือนมีนาคม
ล็อตที่สาม หนึ่งล้านโดสในเดือนเมษายน
ส่วนหนึ่งจะใช้สำหรับฉีดเข็มที่สองให้กับผู้ที่ได้รับในเข็มแรกไปแล้ว
เดือนพฤษภาคมถึงเดือนมิถุนายนค่ะ
และตามมาอีก สามสิบห้า ล้านโดส
แต่มีการเปิดเผยจากนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขว่า
คนที่จะได้ฉีดเป็นคนแรกของประเทศไทยคือนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้นำประเทศ
ซึ่งได้ผ่านการประเมินจากกรมควบคุมโรคแล้วยืนยันว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติค่ะ
เป็นยี่ห้อที่ไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องของอายุ
เป็นการหามาของผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนและกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ต้องก็ต้องต้องเป็นเข็มแรกครับท่านเป็นผู้นำประเทศนะ เขามีเขามีวิ
ก็มีวิธีการครับก็จะต้องมีการ เช็คมีการ วัดนู่นวัดนี่ก่อน
สำหรับวัคซีนเข็มแรกๆนะครับ ทาง กรมควบคุมโรคเขามีวิธีการ
ในการที่จะปฏิบัติซึ่งเป็นวิธีการสากลนะครับ
ไม่ใช่ว่าเป็นไปปฏิบัติต่อใครเป็นพิเศษ ซีโนแวคมีข้อจำกัดเรื่องอายุ
โอ้โหนายกเมินเนี่ยเสียหายมากไม่ได้เราเราจะไปปฏิ
ทำอะไรที่มันนอกเหนือจากข้อกำหนดไม่ได้เป็นอันขาดโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของเรื่องของยาเนี่ยไม่ได้ แอสตราเซเนกาครับ การฉีดเข็มที่สองเป็นการกระตุ้นภูมิขึ้นมาอีก จริงๆพอฉีดเข็มแรกก็มีภูมิอยู่แล้ว นายแพทย์โสภณ เมฆธนประธาน
ผู้ชมครับแน่นอนว่าพื้นที่สีแดงและสีส้มนะฮะสมุทรสาครกรุงเทพนนทบุรีแล้วก็ปทุมธานีนะฮะสีส้มนี่มีแปดจังหวัดด้วย
กันนะครับสามกลุ่มจะได้ฉีดก่อนนี่ในส่วนของซีโนแวคนะฮะ ที่มาจากจีนนะฮะสองแสนโดสเนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ
จะมีบุคลากรทางการแพทย์นะครับ

ไตเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมอง

จากนั้นจะเป็นกลุ่มประชาชนทั่วไป

ถ้าเป็นอายุเกินกว่านี้หรือต่ำกว่านี้เนี่ย
จะยังไม่มีการวิจัยที่รองรับเพียงพอ

สมุทรสาครวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ความจริงทางพื้นที่เขาก็มีการแจ้ง
ที่ต้องการรับวัคซีนโควิดสิบเก้าเนี่ยไปลงทะเบียนได้ วันนี้ก็ไปกันเยอะนะครับไปลงทะเบียนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล

นะครับยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ท่านไปลงทะเบียนได้อีกหนึ่งวันนะครับ
สบควันนี้ยังได้ผ่อนปลนกิจกรรมหลายอย่างนะฮะ
ที่มีมาตรการไปแล้วเมื่อวานนี้ที่ผ่อนปลน
วันนี้ในส่วนของกรทมนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ
กรทมประกาศผ่อนปลนกิจกรรมหลายอย่าง
ร้านอาหารสถานบริการผับบาคาราโอเกะ
กิจการอาบน้ำกิจการอาบอบนวด
ให้เปิดได้แล้วนะครับไม่เกินห้าทุ่มนะฮะ

แต่ต้องมีมาตรการในการลดความใกล้ชิด
เพื่อลดการแพร่เชื้อนะฮะ ที่สองก็คือสถานบริการสถานประกอบการที่คล้ายสถานบริการรวมถึงผับบาร์ คาราโอเกะสถานประกอบกิจการอาบน้ำและอาบอบนวดจะสามารถให้บริการได้โดยมีสิ่งที่สำคัญนะฮะในรายละเอียดปลีกย่อยอย่างที่ผมเน้นย้ำว่าจะมีการออกในมาตรการในวันนี้นะฮะโดยสิ่งที่สำคัญคือหนึ่งคือต้องมีการเว้น พรุ่งนี้เราตามต่อให้แน่นอนฮะ